รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
ใจที่สุดเลยค่ะดีใจมากนะคะ
ถ้ามีอะไรที่ยังพอจะเล่าสู่กันฟังได้
ก็เล่าเศร้าก็ฟ้องบอกกันมาได้นะคะ
แป๊บเดียวเดือนมกราคมกำลังจะผ่านไปแล้ว
รู้สึกไหมคะเหมือนว่าปีนี้เนี่ยยังไม่ได้รื่นรมกับปีใหม่เท่าไหร่เลยเนาะ
มันเป็นปัญหาต่อเนื่องมาจากโควิดและลอกใหม่
คือจะบอกว่าเรารับมือไหวแล้ว
ก็ไม่ใช่ตัวเลขยังสูง
ความหวังฝากเอาไว้ที่วัคซีน

ก็ยังไม่ใช่แค่ว่ามีวัคซีนแล้วจบนะคะ
เพราะว่าตอนนี้คงต้องหาข้อมูลกันเพิ่มเติมนะ
สามารถที่จะป้องกันได้จริงไหม
เท่าที่รู้มานะคะวัคซีนของโควิดเนี่ย

แต่จะป้องกันให้เชื้อโควิด สิบเก้า
ทำร้ายเราได้น้อยลง

ฉีดวัคซีนเสร็จปั๊บอะถอดหน้ากากค่ะ

เรายังคงต้องเคร่งครัดกับการดูแลตัวเองอยู่
เฟฟตัวเองเท่ากับเซฟคนอื่นไปด้วย
มาวันนี้ดูคำถามที่คุณส่งเข้ามาดีกว่า

ที่มักจะมีหลายคน

เมื่อไหร่เราจะเปิดใจให้คนอื่นได้อีกสักครั้ง

สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูชื่อแอน

หนูถึงจะลืมประสบการณ์รักแย่
และเปิดใจกับรักครั้งใหม่ได้

มีความรักครั้งแรกกับผู้ชายคนหนึ่ง

คบกันได้ปีนึงเราก็แต่งงานกัน

เป็นการแต่งงานที่ผู้ใหญ่ของเราทั้งสองฝ่าย
เป็นคนจัดการเองทุกอย่างนะคะ

ก็ค้านเรื่องการแต่งงานมาก

เรายังคบกันได้ไม่นานเท่าไหร่เลย

เขาก็จัดการให้เราสองคนแต่งงานกัน
ตามที่ผู้ใหญ่ต้องการทั้งหมด

หนูจับได้ว่าเขานอกใจ
ไปคบกับครูประจำชั้นของลูกชายเขา

เขาลงไม้ลงมือกับหนูเลยนะคะ

และไม่กลับไปอยู่กับเขาอีกเลย

การพยายามให้คนสองคนแต่งงานกัน

จบค่ะลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝา
บางทีมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นปัญหาใหม่
ถ้ายังไม่ได้ดูใจกันอย่างดีซะก่อนนะคะ

เราดันอยู่บ้านใกล้กับเขา
ได้เห็นการเคลื่อนไหวของเขาทุกอย่าง
แม้แต่ตอนที่เขาพาคนที่เขาแอบคบ

ได้แต่อดทนและทำใจมาตลอดสองปี
หนูพยายามลองเปิดใจ

เขาก็บอกเลิกหนูโดยอ้างว่า

ถ้ารักกันไม่มีคำว่าเกินไปนะคะจริงนะ

ดีกับฉันฉันยิ่งดีใจใหญ่เลยสิเนอะ

เพราะหนูคิดว่ามันเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้น

โทรไปหาเขาแล้วก็มีผู้หญิงรับสาย

ตอนที่ได้ยินใจหนูเริ่มรู้สึกแล้วว่า

เหตุการณ์เมื่อสองปีก่อนกลับมาอีกครั้งแล้วใช่ไหม

ผู้หญิงที่รับโทรศัพท์เมื่อสักครู่

หนูพยายามตามไปดูเขาถึงที่ทำงาน

ที่ผ่านมาเขานอกใจหนูมาโดยตลอด

คบกับแฟนหนูมาได้หกเดือนแล้วนะ

และบล็อกทุกช่องทางในการติดต่อกับเขา
ตุการณ์ความรักต่างที่หนูเจอมาถึงสองครั้ง

เลยอยากลองปรึกษาพี่อ้อยว่าหนูต้องทำยังไง

รักครั้งใหม่อีกครั้งในแบบที่ไม่ต้องกลัวผิดหวังหรือ
ระแวงอีกโอ้ผิดธรรมชาติไปนะคะน้องหนูคิดว่าถ้าคบกับ
ใครสักคนและมีการระแวงกัน คนทั้งคู่ก็คงจะไม่มี
ความสุขใช่ไหมคะใช่ค่ะถูกต้องแต่การที่น้องกำลัง
ร้องขอคือทำยังไงจะให้คบกับคนใหม่ได้อย่างไม่
ระแวงมันผิดธรรมชาติค่ะในเมื่อน้องเคยมีบทเรียนอะ
จริงระแวงมันก็เป็นเรื่องดีนะจะว่าไปถ้าเราควบคุม
มันได้แบบไม่ทุกข์ทรมานมากจนเกินไป ที่สำคัญน้องจะรีบ
มีใครทำไมล่ะคะย้อนกลับไปดูนะความเจ็บปวดจากคนแรก
ก่อนความรักครั้งแรกของหนู หนูเห็นปัญหาอยู่ใช่ไหมคะ
แต่งงานทั้งที่ไม่พร้อมคบได้ไม่นานผู้ใหญ่จัดการเรื่อง
งานแต่งก็เลยต้องแต่ง เขาเคยมีครอบครัวมาก่อนมีลูกติด
ด้วย เรายิ่งต้องศึกษากันมากพอค่ะว่าเอ๊ะเขาเลิกกับคน
เก่าเพราะอะไรทำไมชีวิตคู่ครั้งเก่าของเขาถึงพังลง
เริ่มต้นความรักครั้งใหม่เร็วไปเราก็แค่เพิ่มสถิติอกหัก
ครั้งใหม่ให้ตัวเอง ในที่สุดนะคะ ไม่มีอะไรเหนือความคาด
หมายเลยเห็นไหมเขานอกใจไปมีอะไรกับครูของลูก
เขาตรรกะและศีลธรรมในชีวิตบกพร่อง คนแบบนี้นะคะ ยิ่งไป
จากชีวิตเราเร็วเท่าไหร่คือเรื่องโชคดีแถมยังตบตี
น้องด้วยนะไม่แคร์น้ำตาและความเจ็บปวดของน้องสักนิด
คราวนี้มันอยู่ที่วิธีคิดนะคะเขาไม่ใช่ผู้ชายสูงค่า
น้องต้องพยายามตั้งหน้าตั้งตาแลกมาด้วยความอดทนคน
ที่ได้เข้าไป อาจจะโชคร้ายกว่าน้องก็ได้นะคะแต่น้อง
ดันไปคอยมองชีวิตเขาและรู้สึกอิจฉาว่าดีจังเลยอะ
ได้อยู่ด้วยกัน ถ้าเขาอยู่กับเราแล้วทำร้าย ยิ่งเดินออก
จากชีวิตกันเร็วเท่าไหร่ ไม่รู้สิพี่ถือว่าหมดกรรมนะ
ได้คือการมีแฟนใหม่ซึ่งคนละเรื่องเลยนะคะถ้าไปเจอคน
ที่ไม่ค่อยโดนใจจะยิ่งคิดถึงแฟนเก่าหนักขึ้นไปอีก
ใช้คำว่าลองพยายามเปิดใจจริงๆการเปิดใจไม่ต้องใช้
ความพยายามค่ะและเมื่อไหร่ก็ตามเราเจอคนที่ถูกใจ
มากพอนะคะเราคงจะขอเสี่ยงอีกสักครั้งอะแม้ว่าจะ
พังจากรอบแรกมาขนาดไหนก็ตามที

เราก็เริ่มเลือกใครก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตพอดี
เขาก็เป็นคนดีนี่นะไม่มีปัญหา
น่าจะใช่แล้วนะแต่งงานเลยดีกว่า
เดี๋ยวค่ะทุกอย่างเป็นคนละเรื่องกันหมดเลย
เขาเป็นคนดีก็ต้องดูว่าเป็นคนดีที่เรารักหรือเปล่า
คบกันมาแบบไม่มีปัญหาก็ประหลาดนะ
คือพี่ไม่ได้บอกว่าต้องทะเลาะกันเยอะอะนะคะ
แต่อย่างน้อยเราเติบโตมาจากครอบครัวที่ต่างกัน
ต่างพ่อต่างแม่อยู่ในสังคมที่คนละทัศนคติ
โตมาด้วยวิธีคิดที่อาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง

อาจจะหมายถึงการกดทับปัญหาบางอย่างอยู่หรือเปล่า
คือไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันรุนแรงนะคะ
แต่แค่มีความเห็นที่ขัดกันบ้างนั่นคือธรรมชาติอย่างหนึ่ง
เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นขัดกันเห็นต่างกัน

อย่างน้อยเราได้แชร์วิธีคิดซึ่งกันและกัน
และเราจะได้เรียนรู้โจทย์ของการให้อภัยกันด้วย

ก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงเราเห็นพ้องต้องกันไปซะทุกอย่าง
หรือเออเงียบดีกว่าไม่คุยแล้วกัน
คิดว่าจุดจบของปัญหาน่าจะจบที่ความสงบ

โชคดีนะที่บังเอิญเขาดันเป็นคนเดินเข้ามาบอกว่า

คิดดูนะถ้าบังเอิญว่าเราแต่งงานกันไป
และไปพบปัญหานี้ภายหลังมันจะพังกว่านี้นะ
พอเขาเดินมาบอกว่าเราดีเกินไป
ให้เริ่มสงสัยได้เลยว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วล่ะ
คำว่าดีเกินไปเป็นเหตุผลดีดีที่ปฏิเสธไม่ได้
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีความจริงอยู่ในนั้นนะคะ
คนเรายิ่งรักกันยิ่งต้องดีใส่กัน
ถ้าชอบคนเลวก็ไม่บอกนี่คะ อาจจะจัดให้ก็ได้นะอีกแบบนึง

คราวนี้วิธีคิดถึงเป็นเรื่องสำคัญไง
เวลาที่มีคนนั้นคนนี้เข้ามาในชีวิตจบที่นอกใจทุกครั้ง
จริงแล้วน้องไปมองว่าทำไมเราอาพับจังเลย
ชีวิตฉันแย่จังเลยโดนนอกใจอีกแล้ว

เธอเจ๋งอะเจอเรื่องหนักมากี่ครั้ง
หัวใจพังขนาดไหนก็ยังเดินหน้าต่อไปได้อย่างดี
ชีวิตนี้ไม่ได้ผูกไว้ที่ผู้ชายข้างกายซะหน่อย
แทนที่จะมองว่าทำไมผู้ชายทิ้งไป

หัวใจฉันก็มีสิทธิ์ไม่เอาเขาเหมือนกันนะ

ที่ทำให้คนที่เดินเข้ามาในชีวิตคิดจะนอกใจ
เราดูแลกันยังไงเรายอมมากเกินไป
หรือแม้แต่เราไม่ค่อยมีความเป็นตัวของตัวเองในการคบกับเขาหรือเปล่า

เหมือนกับพยายามทำตัวเองให้เป็นคนที่อะไรก็ได้ยังไงก็ได้

เหมือนหนังที่พี่อ้อยเคยดูอะเขาเคยพูดประโยคนึงไว้
เวลาชอบใครต้องชอบตัวเองตอนอยู่กับเขาด้วยนะ
ไม่ใช่พยายามเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้

เอาล่ะสิฉันหน่อยเลยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา
เพราะฉะนั้นกับรักครั้งใหม่
น้องต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
เราได้ตำราเล่มใหญ่มาสองเล่มแล้วนะ
รักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลก

อีกอย่างนะต้องยอมรับว่าผู้หญิงบางคนในวันนี้

เป็นเครื่องมือตอบสนองความไม่รู้จักพอของผู้ชายบางคนได้
เราก็เลยเห็นเรื่องการนอกใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า
บางคนค่ะเจ็บเรื่องซ้ำ

วันนี้ที่น้องกลัวพี่ถือว่าเป็นสติอย่างหนึ่งนะ

น้องถามว่าหนูควรทำยังไงที่จะมีรักครั้งใหม่แบบไม่ระแวง

น่ารักยิ่งระแวงยิ่งต้องระวังตัวและหัวใจ

เราจะไม่เป็นแรงผลักให้เขาไปรักคนอื่นไวขึ้น

เขาคนนั้นต้องทำตัวให้น่าเชื่อใจน่าไว้ใจ
ไม่ใช่ว่าเอาล่ะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปค่ะ
หนูจะรักเขาอย่างเชื่อใจปักหลักไว้ใจ
ทั้งที่เขามีเรื่องน่าสงสัยมากมายก็ไม่ใช่
คบกันแล้วต้องระแวงไม่มีความสุขค่ะ

มันอยู่ที่เขาทำตัวน่าระแวงหรือเปล่า

แต่อยู่ที่เราก็มีสิทธิ์ในการเลือกเขาด้วย
ผู้หญิงหลายคนมักคิดแบบนี้จริงนะคะ

เวลาเป็นโสดก็คิดว่าว่าทำไม

จริงแล้วยุคนี้โสดไม่เอาใครเยอะแยะนะคะ
คนรักกันความซื่อสัตย์ให้กันไม่ยากหรอก

รักเขาเราไม่เห็นนอกใจเลยอะ

ถึงต้องกอดคนนั้นทีกอดคนนี้ทีไปทั่ว

ไม่มีเขาเรายังมีคุณค่าอยู่ครบค่ะ
ไว้เจอคนที่ควรค่ากับหัวใจดีๆของเรา

ไม่มีอะไรการันตีได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ว่ารักดีในวันนี้จะดีไปถึงแค่ไหน

ถ้าเขาอยากไปกอดคนอื่นแล้วก็บอกกัน

เรานั่นแหละจะทรมานใจที่สุดนะคะ

เพียงเพราะว่าอายุมากขึ้นแล้วอะค่ะ

นานมาทีขอให้คนนั้นเป็นคนดี
อย่ามาแบบถี่ๆแต่ไม่จริงใจค่ะ

ดีกว่าทนคบกับคนของใคร

อย่าให้สิทธิ์แต่เขาว่าตกลงจะเลือกเราหรือไม่เลือก

บางคนดูแลตัวเองดีแทบตายสุดท้ายเป็นมะเร็ง
ถูกไหมก็ต้องรับมือและรักษาตัวเองกันไป
ถ้าเป็นคนดีแทบตายสุดท้ายเขาไปรักคนอื่น

ก็รักษาตามอาการ รักษาหัวใจกันไปค่ะ
เราเลือกคนที่เดินเข้ามาในชีวิตไม่ได้
แต่เลือกจะวางเขาไว้ตรงไหนในชีวิตของเราได้นี่นา

กอดเป็นกำลังใจให้น้องด้วย
นี่คือภูมิคุ้มกันหัวใจเราอย่างดีที่สุด
มากกว่าวัคซีนตัวไหนๆในโลก
วันนี้ยังกลัวยังระแวงไม่เป็นไร

เมื่อไหร่เจอคนที่น่ารักจังเลย
ฉันเริ่มรักเขาอีกครั้งฉันพร้อมจะเสี่ยง
ค่อยเปิดใจก็ไม่ช้านะคะ

เจอกันใครก็ตามมีคำถามส่งมาไว้ได้ก่อนเลยนะคะ
และติดตามคำตอบได้ช่วงเวลาตรงนี้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดี เจ พี่